สมาคมฟุตบอลมีการผุดเสื้อที่เป็นเสื้อฉลองครบ หนึ่งร้อย ปีของสมาคมฟุตบอลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ปีของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
โดยการสปอร์ตผู้ได้รับลิขสิทธิ์นะครับผลิตชุดแข่งทีมชาติไทย
ย้อนกลับไปเสื้อนี้เคยใส่ให้กับนักเตะในชุดเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนนะครับ
โดยครั้งนี้ก็จะใช้เสื้อลายขาวแดงซึ่งเป็นเสื้อตัวแรกนะครับที่ ทีมชาติฟุตบอลแห่งสยามใช้เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน
ชุดนี้ถูกใช้เป็นครั้งแรกหลังจากที่มีการก่อตั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ละเอียดของเสื้อตัวนี้ใช้ลวดลายแบบเดิมนะครับ
ด้วยการใช้เทคนิคการทอแบบพิเศษ
ด้านซ้ายมีตราพระมหามงกุฎนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายของเกียรติยศของการรักชาติ
ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก

ด้านหลังก็ปักดิ้นทองเลขไทยหนึ่งร้อยปีครับ
แค่สองเกมเท่านั้นคือวันที่สามและห้ามิถุนายน
ก่อนจะกลับไปใช้สีน้ำเงินและแดงในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
โซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมตามเดิม
ราคาในการวางจำหน่ายนะครับติดตามกันได้นะครับ
วันที่ สาม มิถุนายนนี้จะวางจำหน่ายราคาเริ่มต้นไซส์เล็กนะครับ
วันที่ สาม มิถุนายนนะครับโปรแกรมของทีมชาติไทยเจอกับซีเรีย
แล้วก็จอแดนเจอกับสหรัฐอรับอิมิเรตผู้ชนะจะไปตัดสินแชมป์วันที่ห้ามิถุนายน
ซึ่งไทยรัฐทีวีถ่ายท่าสดทั้งสี่นัดและขอเชิญชวนนะครับแฟนบอลชาวไทยร่วมกัน
ส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเองให้ได้
การติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อผ่านทางเฟซบุ๊คทวิตเตอร์และอินสตาแกรม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ